เพราะว่าเมื่อวานเรารายงานข่าวว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าเปลื่อย

แล้วก็ห่อศพด้วยผ้าห่มแดงเอาไปถ่วงน้ำ
เหตุการณ์นี้ทำให้เป็นคดีสะเทือนขวัญนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวมะลิวันอ่อนหนู
หรือว่าลิลลี่หรือว่าเชอรี่
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดสกลนคร
หญิงสาวที่ทำงานกลางคืนย่านรังสิต
ถูกฆ่าเปลือยรัดคอทิ้งน้ำริมถนน สามสี่ห้า ตำบลบางคูวัด
อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็มีผู้พบศพเมื่อช่วงสายของวันอาทิตย์
ช่วงเย็นวานนี้ตำรวจปฐุมธานีสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะครับ
ผู้ต้องหาคือนายพีรพัฒน์คำลุนหรือว่าโจอายุ สามสิบสอง ปี

เป็นพนักงานขับรถส่งล้อแม็กซ์ร้านสถานีซ่อมล้อแม็กซ
ถนนซ่อมสร้างตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โดยตำรวจสามารถจับกลุ่มได้ขณะที่ขับรถไปส่งของให้กับลูกค้าย่านปากเกร็ด
ก่อนนำตัวไปสอบสวนที่สพปากคลองรังสิตนะครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้เพราะว่าตำรวจสืบทราบ
พบว่ามีชาวบ้านที่อยู่ในระแวกจุดเกิดเหตุ
เห็นว่ามีรถกระบะเข้าออกช่วงกลางดึกของคืนวันเสาร์
จากนั้นจึงได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิด
หาว่ารถกระบะคันนี้เป็นรถใครขับไปทิศทางไหน
จนกระทั่งสืบทราบว่ารถคันนี้จอดอยู่ที่หน้าร้านล้อแม็กซ์ดังกล่าวนะครับ
อกจากนี้ชุดสืบสวนยังได้นำคนงานชาวลาวสองคน
ทำงานที่ร้านแห่งนี้ก็คือนายเสริมและก็นายโขงมาสอบสวน
ทราบว่าคืนวันเสาร์ทั้งคู่เนี่ยนะครับ
คือนายโขงแล้วก็นายเสริมนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
กับนายพีรพัฒน์ผู้ก่อเหตุแล้วก็กับเจ้าของร้าน
ช่วงสามทุ่มครึ่งนายพีรพัฒน์ได้ชักชวนนายเสริมและนายโขง
ไปเที่ยวต่อที่ย่านรังสิตก่อนจะพาผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเป็นการรับผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างถนนขึ้นรถมาด้วย
โดยนายพีรพัฒน์นะครับก็หลังจากเที่ยวเสร็จ
ก็ขับรถไปส่งนายเสริมและนายโขงลงที่หน้าร้าน
ส่วนหญิงสาวที่พามาด้วยก็ขึ้นรถนั่งรถไปต่อกับนายพีรพัฒน์นี่แหละครับ
โดยที่ทั้งนายเสริมและก็นายโขงไม่ทราบว่าหญิงสาวคนนี้กับนายพิรพัฒน์ไปไหนกันต่อ
จากนั้นในช่วงเย็นวันอาทิตย์และก็เช้าวันจันทร์

โดยผู้ก่อเหตุก็คือนายพีรพัฒน์นะครับสารภาพว่าได้พาหญิงสาวไปร่วมหลับนอน
แต่ว่าเกิดปากเสียงกันจึงบันดาลโทษะครับ
ใช้สายไฟแจ็คลำโพงรัด
คอแต่เห็นว่ายังไม่ตายสนิท
ใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะซ้ำอีกครั้งจนเหยื่อนั้นเสียชีวิตนะครับ
จากนั้นก็ใช้ผ้าห่มแดงคลุมแล้วก็นำขึ้นรถไปทิ้งยังจุดที่เกิดเหตุ

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายพีรพัฒน์ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังอำพรางทำลายหลักฐานศพ
ส่วนเพื่อนชาวลาวสองคนถูกกันตัวให้เป็นพยาน
โดยจะมีการแถลงข่าวรายละเอียดถึงคดีนี้อีกครั้ง
ในวันนี้ในช่วงบ่ายโมงที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ